Wow. Yeah. ผู้ชายในฝัน
เมื่อวานนี้สองแม่บ้านก็ได้พูดคุยถึงเรื่องวันวาน
พร้อมรู้จักตัวตนผ่านรูปภาพกับจิ๊บวัสสุกันไปแล้ว
แต่วันนี้สองแม่บ้านขอจัดเต็มกับฉายาเอลวิส
ที่ใครๆก็รู้ว่าจิ๊บวัสสุมีของสะสมมากมาย

ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้ชายในฝันกับพี่จิ๊บวัสสุค่ะ
เป็นวันที่สองแล้วนะคะเมื่อวานได้รู้จักตัวตนของพี่จิ๊บมากขึ้น

ตั้งแต่แบบว่าละครเรื่องแรก

แล้วก็การแต่งกายเป็นเอวิสเมืองไทยนะคะ

วันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกับเรื่องของสะสมกับพี่จิ๊บ ใช่แล้วพูดถึงพี่จิ๊บเนี่ยนะคะ โอ้โห ภาพที่นึกเด้งขึ้นมาในหัวสมองของกาวแล้วก็
ของสะสมเป็นเอลวิสเมืองไทย พอแล้วเหมือนเอาอย่างนี้ดีกว่า คิดว่าตัวเองเหมือนเอลวิสเมืองไทยเนี่ย ให้ให้ให้พูดมาสามข้อว่า เราเหมือนตรงไหน เออ สามข้อ ตึงตึง ตึงตึง เหมือนตัวเองเอลวิสตรงไหนสาม ข้อ ข้อมูลนี่ประทับใจมาก
แล้วนะฮะแต่ว่าประทับใจมากกว่าคือซาวแทร็ก นะมีดนตรีประกอบที่
ว่าโอ้โหเร้าใจมาก แต่พี่จิ๊บพี่จิ๊บเกิดในช่วง เอลวิส หรือว่า เกิดทันในช่วงนี้เขาก่อนจะเสียชีวิต

ประมาณสักสิบขวบ ได้ก็ยังทันได้สัมผัสดนตรียุคปลาย แสดงว่าคุณพ่อแล้วก็อะไรเปิด ครับฟัง
จากคุณแม่ครับแผ่นเสียงคุณแม่ครับ และทำไมพี่จิ๊บถึงเริ่มต้นที่จะอย่าใช้แค่คำว่าชอบ เรียกว่าคลั่งไคล้ เนาะต้องใช้คำนี้เนาะคลั่งไคล้เอวิส อะไรที่แบบ มันเห็นแบบเป็นแสงสว่างมาว่าเฮ้ยนี่ ครับ
ว่าเด็กวัยรุ่นทุกคนเนี่ยก่อนที่กำลังจะเข้าสู่

มันก็จะมีเหมือนกับแสวงหาคนที่เป็น

เป็นคนที่เราชื่นชมประทับใจ
ทีนี้อย่างที่บอกตอนเราสักสิบขวบเนี่ยนะฮะ

ก็ได้มีโอกาสสัมผัสกับบทเพลงของเขานะครับ
ผ่านหนังแผ่นเสียงคุณแม่ก็ตอนแรกก็รู้จักเรียกว่า

ก็ฟังเอ๊ะทำไมเพลงเพราะจังเลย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
ประทับใจแล้วก็อยากที่จะศึกษาเพิ่มเติมมากขึ้นนั่นเป็นจุดเริ่ม พูดถึงของสะสมเลยละกัน
ดีใช่ไหมคือเราก็ไม่เคยได้รู้หรอกนะว่าเอวิสเขาใช้อะไรเพราะไม่ทันหรือไม่ทัน
นี่พี่จิ๊บมีกีต้าอะไรที่แบบเกี่ยวข้องแบบลึกซึ้งกับเขาด้วยเหรอ?
ครับ ก็เป็นเอ่อหนึ่งในคอลเลกชันที่ที่เรามีความประทับใจนะฮะตั้งแต่เด็กค่ะ
คือเอลวิสเนี่ยเขาก็ ภาพสัญลักษณ์เขาก็คู่กับกีตาร์อยู่แล้ว ค่ะ
ก็ทำสัญญาเขาผลิตกีต้าให้เขาเนี่ยปีละสามร้อยตัว
เอลวิสนี่ต่อปีนี่คอนเสิร์ตเนี่ยสามร้อยกว่างาน

ตอนนี้แฟนเพลงคอหักอยู่ ไม่ใช่ ถ้าคอหักแต่ตอนนั้นก็เสียไปแล้วล่ะค่ะ เอองั้นเดี๋ยวดู

นี่นี่นี่ ดู จริง พี่จี๊บ ครับ
มันมีชื่อเอวิสอยู่อะเอวิสเพรสลีย์
อันนี้เป็นรูปแบบที่เอลวิสเขาดีไซน์เอง

นี่คือหนึ่งในสามร้อยตัว หนึ่งใน
ก็จะมีภาพที่เนี่ยนะฮะอย่าง
นี่เขาก็ออกแบบเหรอ คะ เห็นเห็น รอยนี้ไหมฮะ อันนี้คืออะไร
ตรงนี้คือเวลาเอลวิสเขาใส่ชุดที่มีเข็มขัดใหญ่ๆเนี่ย
เข็มขัดเขาก็จะถูกับพื้นหลังกีต้าให้เป็นรอย
ทุกอย่างมันคือมูลค่าของเขาหมดเลยนะขนาดรอยอะไรอย่างเงี้ยครับก็
ถือว่าเป็นรอย มันเป็นร่องรอยไง
รอยประวัติศาสตร์ รอยประวัติศาสตร์ แล้วอยากรู้ว่าฉายาเอวิสเมืองไทยเนี่ยใครเป็นคนเริ่มให้พี่กิ๊ฟ ก็
จริง คนรักเอลวิสเมืองไทยเนี่ยเยอะนะครับ
เราก็จะมีเหมือนกับเป็น รวมกันเป็นกลุ่มก้อนเป็นอะไร
ทีนี้เนี่ยเนื่องจากว่า ช่วงหลังๆเนี่ย
มันมีการแสดงเอวิสในประเทศต่างๆมากขึ้นเยอะแล้วเขาก็เชิญเมืองไทยไปด้วย
เหมือนกับเราไปถึงเราอาจจะไปสื่อสารกับเขาได้
แล้วก็สามารถที่จะพอไปอยู่กับพวกแฟนเพลงจากกลุ่มประเทศอื่นๆต่างๆเนี่ย
เขาก็จะมีจัดกันทุกปีนะครับ
แล้วแต่ว่าประเทศไหนปีไหนเนี่ยใครเป็นเจ้าภาพ
ก็จะไปจัดแสดงคอนเสิร์ตฮอลล์ใหญ่ๆ แล้วก็เราก็จะไปแสดงในฐานะประเทศไทยครับ
กลัวกลัวกลัวว่าจะเป็นอะไรไปกีตาร์นี้ เดี๋ยวเอาไปเก็บก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีมูลค่าทางจิตใจมากๆเลยนะคะ
ไรครับ ครับ แต่ว่าที่ สำคัญเลยนอกจากนั้นเนี่ยนะ พี่จิ๊บเนี่ยก็คือมีชุดเอลวิสด้วยที่สั่งตัด
แล้วก็โดยใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เหมือนเอลวิสร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เอาอย่างนี้สั่งตัดที่ไทยหรือว่าที่เมืองนอกคะ
คือมันจะมีสองรูปแบบครับอย่างแรกเนี่ย
เขาก็จะ เอ่อจำลองแบบขึ้นมาเพราะอย่างเอลวิสเนี่ย ความที่เขาโด่งดังแล้วก็ร่ำรวยมากเลยนะฮะ
เวลาเราเห็นเขาใช้เพชรพลอยเนี่ยมันจะเป็นของจริงหมด

ใช้เพชรใช้ทองทำ กีต้ายังไม่หมดเท่านั้น
มีรถด้วย รถนี่แบบว่าสวยงามคลาสสิกมาก ๆ เลย รถด้วยเหรอพี่จิ๊บ ตรงกับภาพยนตร์ที่เขาเล่นถูกไหมคะ ใช่ครับครับ

มีหลายคำ เธอดูก่อนนะพิสดานี่ของพี่จี๊ด ตายตาย
จากที่บ้านฮะฮะครับ
เอางี้เอาเปรียบรถคลาสสิกกับเราสองคนแล้วกัน ครับ ให้พี่จิ๊บเลือกดีกว่าว่าเป็นรุ่นไหน
พี่กาวรุ่นไหนน้องไอรุ่น ใช่
พี่จิ๊บ เลือกดูว่าเราจะเป็นรุ่นไหนดี คือจริง
จะเป็นจะเป็นพี่อ๋อมหรือว่าพี่ไอซ์เนี่ยนะครับ
ทั้งคู่เนี่ยถ้าเกิดจะให้จะให้เปรียบแล้วเนี่ย
หรูหรามี taste นะครับนะครับ หรูหรา
ส่วนทางพี่ไอซ์เนี่ยก็หรูหรามี taste เหมือนกัน
แต่ว่าเป็นรุ่นน้องพี่อ๋อมสักนิดนึงใช่ไหมครับ

รถหมุนมาไม่ใช่เฉียวหมายถึงเฉียว เป็น

ที่อังกฤษครับ ดูดีอะ ดูดีมีระดับ

ให้ต่อเลยนะอยู่ยาวเลย

การน่ารักอย่างนี้พิธีกรเก่งอย่างนี้อยู่ตลอดเดือนกัน

ปิ่มเลยค่ะ พรุ่งนี้นะคะรับรองว่าเรามีโชว์สุดพิเศษจากพี่จิ๊บแต่ไม่บอกว่าโชว์อะไร
ค่ะ แต่วันนี้นะคะเวลาหมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถไปติดตามชมรายการเราได้นะคะ
วันนี้เราทั้งสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ
สวัสดีค่ะ พี่จิ้มขอบคุณนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป